ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังหน่อย
มันเกิดอะไรขึ้นกับสามีภรรยาคู่นี้นะครับ
เมื่อคืนนี้นอนอยู่ในบ้านบ้านกลางสวนยางที่จังหวัดตรังนะฮะ

นี่ฮะตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบอยู่นะครับว่า
ใครคือผู้ที่มาก่อเหตุแล้วปมเหตุจะมาจากเรื่องอะไร
ข้างบ้านบอกไม่ได้ยินเสียงปืนเลยนะเมื่อคืน

นี่ฮะสองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นบ้านพักนะฮะอยู่กลางสวนยางพารา
ในพื้นที่หมู่ห้าบ้านต้นมะพร้าวตำบลตำบลบางกุ้ง

ในบ้านเนี่ยศพผู้ชายผู้หญิงนะฮะ
อยู่ในมุ้งนะครับเสียชีวิตอยู่นะครับ
ขณะเดียวกันศพของทั้งคู่นะฮะ
มีเลือดออกทางจมูกและปากนะครับ
แล้วมีร่องรอยการถูกยิง ที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้า
ศพของผู้ชายนะครับจากการตรวจสอบ
พบว่าชื่อนายสรรยศสิทธิโชค
ชื่อเล่นชื่อหมากอายุสามสิบปี
ส่วนฝ่ายหญิงเป็นภรรยาของในหมากนะฮะ
ชื่อนางสาวนาธยาเจ็กคำอายุยี่สิบสองชื่อเล่นชื่อเก๋
ทั้งคู่เนี่ยภูมิลำเนาเดิมเนี่ยเป็นคนสกลนครนะครับ
นี่ฮะแล้วตอนนี้ก็มาอาศัยอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ
ผู้หญิงสกลนครนะฮะแล้วก็มาอยู่กับนายสลัญยศ

คบหากันได้สักประมาณหนึ่งปีนะครับท่านผู้ชมครับ
สภาพศพของทั้งสองนะฮะ

ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้ากลางหน้าสองนัดนะครับ
ส่วนฝ่ายหญิงนะฮะเก๋นะครับ
ถูกยิงกระสุนเข้าศีรษะด้านซ้ายหนึ่งนัด
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ

อยู่ที่บ้านต้นมะพร้าวตำบลบางกุ้งอำเภอห้วยยอดที่จังหวัดตรัง
วันนี้เงียบเลยนะฮะไม่มีใครอยู่นะครับ
แต่มีกองเลือดกองอยู่หน้าบ้านด้วย
หน้าต่างกับประตูด้านหลังบ้านเนี่ยนะฮะ

ที่มุ้งกับหมอนในบ้านเนี่ย

แล้วในบ้านนี่พวกอุปกรณ์เสพยาเสพติดด้วยนะฮะ

ของเครื่องใช้นี่รกเต็มไปหมดเลย

ลุงบอกว่าหมากเนี่ยมีเพื่อนเยอะนะ
เพื่อนเข้าออกบ้านแบบ มาแบบมาบ่อยมากนะมา
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ

ดูทางเข้าออกของบ้านจะเข้าออกได้สองทางนะครับ
นี่สภาพที่เกิดเหตุเป็นแบบนี้นะฮะ
เส้นทางหนึ่งก็ออกทางถนนในชุมชนได้

แล้วก็ได้เจอน้าสาวของหมากนะฮะ

น้าของหมากบ้านอยู่ติดกันเลยนะครับ

ติดยาเสพติดมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะ

น้าบอกเท่าที่จำได้เนี่ยตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหก

ติดหนักถึงขั้นเคยหลอนยานะบีบคอแม่ตัวเองมาแล้ว
เมื่อวานนี้ตอนสองทุ่ม มีจักรยานยนต์ขี่มาที่บ้านของบาก
แล้วตะโกนเรียกมาร์คนี่เรียกมาร์คมาร์ค
แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรต่อจากนั้นอีก
มารู้อีกทีก็คือตอนเช้านะ หลังจากที่ให้หลานเนี่ยไปเรียกหมากให้มากินข้าว
แต่พอหลานไปที่บ้านของหมากเนี่ยพบว่าหมากกับเมียเนี่ยเสียชีวิตแล้วทั้งคู่
ว่าเพราะว่าช่วงนี้ก็ไปไปทำงานที่ที่ที่ทุราชซึ่งก็เพิ่งเพิ่งมาบ้านร่องสามวัน
กลางคืนเมื่อเมื่อวานมีไหม เลยคืนแต่ว่าไม่มี เมื่อคืนไม่มี เมื่อคืนนั้นมีแต่แหลกว่าไม่มี แล้วคนที่
ขี่มาเนี่ยเขาเข้ามีตะโกนเรียกใครไหมครับ อ๋อเรียกเรียกเรียกเรียกเจอ เจอมาก
มากอันนี้ถึงกับกออกไป เขามานานไหมครับมา
เราได้คุยกับลูกพี่ลูกน้องของหมากนะฮะ
ซึ่งเขาถูกควบคุมตัวไปในตอนนี้นะฮะ
เขาบอกเขาไม่เกี่ยวข้องกับการตายของหมากกับเมียเลยนะ
แต่เหมือนกับแจ็คพอร์ตหรือยังไงก็ไม่รู้
เพราะระหว่างที่ตำรวจเชิญตัวไปให้ปากคำเนี่ย
ดันไปเจอยาบ้าที่เขาเนี่ยร้อยสามเมตร
ตำรวจบอกเอาก็ต้องถูกควบคุมตัวดำเนินคดีคดียาบ้านั่นแหละ หนึ่งร้อยสาม ค่ะ
เม็ดนะฮะในตัวของลูกพี่ลูกน้องของหมากนะฮะผู้ชายคนนี้
แต่ว่าเขาก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าหมากเนี่ยเขาก็ทั้งเสพยาบ้าแล้วก็ขายยาบ้าด้วย
แต่ไม่เคยมีคู่อริไม่ขัดแย้งอะไรกับคนในพื้นที่อย่างแน่นอน
เมื่อวันก่อนยังเห็นหมากกับเก๋นะสองคนนี้ขี่จักรยานยนต์อยู่ด้วยกันเลย
นี่ยังงงอยู่เลยว่าใครมายิงเขาก็ตายกันเนี่ย ไม่มีครับ
แกก็อยู่อย่างนั้นลุงแกไม่เคยมีปัญหาใครนะไม่เคยเห็นเลย
ว่ามีปัญหาใครบ้างไม่มี

นี่แต่นานหน่อยนะฮะตั้งแต่ปีนู้นนะห้าเก้าอะ นะ ค่ะ
ล่าสุดที่โพสต์คือ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ
โพสต์รูปตัวเองแล้วก็ใส่แคปชั่น

มันไม่ง่ายอย่างที่คิด อ่า และชีวิตคนเราไม่แน่นอน
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาโพสต์เกี่ยวกับอะไร

แม่สามีของเก๋นะฮะเก๋ที่เสียชีวิตพร้อมกับหมากนะฮะคือเก๋เนี่ยมาอยู่กับหมากได้สักปีนึงแล้ว นี่นะฮะผู้ตายที่เป็นผู้หญิงนะครับ
อดีตแม่สามีของเก๋เนี่ยบอกว่า

คือช่วงตีสองเนี่ย

ก็คืออดีตพ่อพ่อผัวของเก๋อะ
มาหามายืนอยู่หน้าบ้านยืนก้มหน้าไม่พูดอะไร
ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเก๋เนี่ยเสียชีวิตแล้ว ค่ะ
พอตื่นมาก็ไปกรีดยางกรีดยางเสร็จถึงรู้ข่าวว่า
เอ้านี่เก๋กับหมากเขาถูกยิงตาย เลยคาดว่าเมื่อคืนนี้อาจจะเป็นวิญญาณของเก๋มาบอกให้รู้หรือเปล่า
เพราะว่าเก๋เนี่ยเขามีลูกสองคน ที่ยังอยู่กับปู่กับย่า ที่เป็นอดีต พ่อสามีแม่สามี
ข้อมูลจากทางฝั่งของอดีตแม่สามีของเก๋เนี่ยทำให้ทราบว่าเก๋มาคบหากับในหมาก
สามีคนปัจจุบันได้แค่ประมาณหนึ่งปีนะครับ ที่ผ่านมาก็พอจะทราบข่าวว่าตัวเก๋เองก็เคยถูกหมากเนี่ย
ทุบตีอยู่บ่อยครั้ง คือโดนทำร้ายด้วยทะเลาะกันอะไรแบบนี้ค่ะ เวลาที่ทะเลาะกันนะฮะ
คือแถวระแวกบ้านเขาข้างบ้านเขาก็ส่วนมากก็จะมีศักดิ์เป็นพี่ป้าน้าอา น้าตายาย อดีตแม่พ่อสามีอะไรทั้งนั้นเลย
นี่นะฮะ โดยเฉพาะแม่เนี่ยจากคำให้การของน้าสาวบอกว่าแม่ของหมากเนี่ยเคยถูกหมากเนี่ยบีบคอนะ
ตอนที่หลอนยาเคยถูกทุบตีด้วยเวลาลูกชายเนี่ยคลั่งยา
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ได้แยกสอบสี่คนนะฮะมีแม่ของในหมาก
มีตามีน้าสาวแล้วก็หลานสาววัยหกขวบด้วย
เนื่องจากทุกคนในครอบครัวให้การตรงกัน
ว่าไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเลยเมื่อคืนนี้
น่าแปลกใจนะเรื่องไม่ได้ยินเสียงปืนเนี่ย
มาเจอศพก็ตอนเช้า แต่กระสุนเนี่ยเข้าหน้าหมากสองนัด ใช่
เข้าศีรษะเก๋หนึ่งนัด
จนกระทั่งสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
แม่ของในหมากค่ะ กลับคำให้การที่บอกไม่ได้ยินเสียงปืนเนี่ย
บอกว่าได้ยิน นี่ฮะตำรวจเลยต้องแยกสอบสี่คนที่อยู่บ้านใกล้บ้านของผู้ตาย
คือข้อมูลจากตำรวจบอกกับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
บอกว่าคนที่ให้การวกไปวนมาที่สุดก็คือแม่ของหมากนะฮะ ค่ะ
ตาเนี่ยอายุแปดสิบนะ ตาบอกว่าเย็น เมื่อวานนี้ ไปย่างปลากินกับเพื่อน
กลับมาถึงบ้านประมาณทุ่มครึ่ง
แต่ตาก็จริงแล้วตำรวจบอก ไปไล่ตรวจสอบไทม์ไลน์เนี่ย
ตามมาถึงบ้านสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสี่โมงครึ่ง
แต่ว่าไปบอกตำรวจให้การว่าถึงบ้านตอนทุ่มครึ่ง
ก็อาจจะสับสนเรื่องเวลาก็ได้ อ่าไม่แน่ค่ะ
ตำรวจจะไปตรวจสอบเส้นทางตามบ้านเพื่อนที่ตาบอกว่าไปย่างปลานะ
แต่ดูแล้วมันก็ไม่ค่อยสอดคล้องเท่าไหร่กับคำให้การแล้วก็เส้นทาง
หลานสาวของผู้ตายอายุเพิ่งหกขวบ
ตำรวจก็ให้สหวิชาชีพมาช่วยสอบถามด้วย
ไปถึงก็เจอศพเลยนะ คือหลานให้การตรงกันตลอดคือเด็กห้าหกขวบ

เท่ากับว่าน้องเนี่ยจะเป็นพยานคนสำคัญตอนที่ไปเห็นศพ
เท่ากับว่าตอนนี้ยังเหลือสามคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่บ้าน
มีตามีน้าสาวแล้วก็แม่ของหมาก
ที่ดูเหมือนว่าจะพูดยังไม่ตรงกันนะ
แต่แม่ไม่พูดอะไรนะฮะ ก็เลยถามแม่ว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า
เห็นน้าบอกว่าแม่เนี่ยเคยถูกลูกชายเนี่ยคือหมากเนี่ยบีบคอเลยเหรอ
เคยถูกทำร้ายเหรอตอนที่ลูกชายหลอนยา ไม่รู้เลย
แม่ก็ไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมนะฮะนอกจากบอกว่าแม่ไม่ได้ทำ

ไว เป็นกลางๆเลยแม่สรุป
ว่าแม่ได้ยินเสียงปืนไหม ได้ยินไหมแม่
แล้วทำไมรอบแรกเราถึงบอกว่าเราไม่ได้ยินเสียงปืนสุดท้ายเราได้ยินเสียงปืนใช่ไหม
คนในบ้านทุกคนได้ยินเสียงปืนใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับแม่
เขาทำร้ายร่างกายแม่บ่อยไหมถามหน่อย
อยากให้จับคนร้าย ครับ
มีธงในใจไหมว่าคนร้ายคือใคร ไม่รู้เลย
คือตำรวจตีวงแคบมาสอบคนที่อยู่ข้างบ้านซึ่งคือคนในครอบครัวที่ที่เป็นผู้ใหญ่สามคนนะนะ
น้องหกขวบเนี่ยเป็นกันเป็นพยานอยู่แล้วนะฮะ
เพราะตำรวจบอกว่าการให้การเนี่ยมันวกวน โดยเฉพาะเรื่องได้ยินหรือไม่ได้ยินเสียงปืน
จากบ้านอยู่ใกล้กันมากนะฮะ แล้วผู้ตายทั้งสองศพเนี่ยถูกยิงถึงสามนัด
รวมกันเนี่ยนะสามนัดเนี่ยจะไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเลยเหรอ
มีการเก็บปลอกกระสุนปืนออกจากที่เกิดเหตุไปด้วย
แสดงว่าต้องมีเวลาในการก่อเหตุ และคนก่อเหตุต้องใจเย็น
ใจเย็นลักษณะไม่กลัวว่าจะมีใครมาเห็น
หลังจากเจอศพนะฮะ มาเจอศพตอนเช้าเช้าเนี่ย
ก็กินเวลาอีกพักใหญ่นานพอสมควร
ถึงที่คนในครอบครัวถึงจะโทรแจ้งตำรวจ
อันนี้ตำรวจก็แปลกใจว่าทำไมทิ้งเวลาไว้นานเหลือเกินกว่าจะแจ้ง
แล้วศพเนี่ยศพในหมาก ออกมาอยู่แถวนอก
นอกมุ้งค่ะศพของเก๋เมียในหมากไปอยู่แถวข้างกำแพงอืม
แล้วในมุ้งนี่มีเลือดเต็มเลยค่ะคือมันดูมีพิรุธไปหมดนะฮะ
ตกลงสภาพศพที่แท้จริงเนี่ยมีการยิงกันตรงไหนอะไรยังไง
ล่าสุดนะฮะคุณแซคนัทวินแจ้งเข้ามานะครับ
เราได้รับรายงานข่าวเข้ามานะฮะ
ตำรวจได้ผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับที่บุกไปยิงหมากกับเก๋จนเสียชีวิตนะฮะ
คุมตัวมาตรวจเรื่องของคราบเขม่าวดินปืน
จากนั้นก็เชิญตัวคุณตาวัยแปดสิบนี่คุณแม่ของในหมากด้วยน้าสาวของในหมากด้วย
มาที่กองพิสูจน์หลักฐานของสพเมืองที่จังหวัดตรังนะฮะ
เพื่อมาตรวจคราบเขม่าวดินปืน นี่ คุณแซคนัทวินบอกว่า ค่ะ
ไปถามคุณตาของในหมากว่าตกลงตาได้ยินเสียงปืนไหม
ตายืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ได้ยินนะ
และขอยืนยันด้วยว่าทุกคนในบ้าน
ไม่มีใครเกี่ยวข้องกับการตายของหลานชายแล้วก็เมียของหลานชาย
ไม่มีส่วนเนาะตาเนาะไม่มีส่วนใช่ไหม
คนในบ้านไม่ได้เป็นคนทำใช่ไหมตาหรือว่ายังไง ไม่ทราบ
Ui giời ơi. Mà ai đến.
ยืนยันว่าคนในบ้านไม่ได้เป็นคนทำ ไม่
ด้วยความสัตย์จริงนะตา ครับไม่ใช่โรหรือไม่ไม่ไม่ใช่โรก็ทำเคยทำ ไม่รู้
ไม่มีส่วนใช่ไหม ยืนยันนะตาไม่มีส่วนนะ ไม่ ครับ อ่า
นี่นะฮะคือคนในบ้านเนี่ยถ้าตัดเด็กวัยหกขวบ ไปนะ ให้ตำรวจ จับคน
ก็เป็นผู้ใหญ่สามคนนะฮะแต่ล่าสุดนะครับ
ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องสงสัย
คนที่สี่ ที่เป็นผู้ใหญ่นะฮะ มาตรวจคราบเขม่าวดินปืนเหมือนกัน
เพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ศพของผู้ตาย

ไม่ใช่คนในครอบครัวแล้วแต่เป็นเพื่อน ไม่ใช่ มีประวัติเพิ่งออกจากคุกมาไม่กี่เดือนนะฮะ
ตำรวจยืนยันกับเรานะครับบอกว่าคดีนี้ไม่น่ายาก ค่ะ
เดี๋ยวได้ตัวคนร้ายอย่างแน่นอน
เพราะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะบอกได้ ใช่

ผู้ต้องสงสัยกับที่ศพของทั้งสองศพเนี่ย

ใช่แล้วค่ะ อะ เดี๋ยวรอดู